ดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันบ้างนะครับ
เตรียมที่จะชิงแชมป์เอเชียในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ
มีสื่อของเวียดนามนะครับก็ให้ข่าวบอกว่าทีมชาติไทยเจ้าภาพเนี่ยมีโอกาสที่จะตกรอบแรกเลย
อวยชาติตัวเองนะครับแล้วก็มาเหมือนกับ มองว่าไทยเนี่ยจะไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ถือเถานะครับสื่อมวลชนสื่อดังของเวียดนามนะครับ
ออกโรงวิเคราะห์สถานการณ์ของทีมชาติไทยกับเวียดนาม
ในการแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียสองพัน
รอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
ซึ่งทั้งสองชาติเนี่ยเป็นทีมจากอาเซียนในรอบสุดท้ายนี้นะครับ
สื่อดังเนี่ยวิเคราะห์ว่าทัพดาวทองมีโอกาสเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ขณะที่เจ้าภาพไทยนะครับ เขาวิเคราะห์ว่าในฐานะเจ้าภาพนะครับ อาจจะตกรอบนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ
เพราะต้องอยู่สายเดียวกับออสเตรเลียที่น่าจะการันตีตีตั๋วเข้ารอบต่อไปได้นะครับ

นอกจากนี้ผลงานในช่วงที่ผ่านมาในซีเกมครับ
ทีมชาติไทยก็ตกรอบนะครับแล้วก็ในรอบคัดเลือก
ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเราก็ผลงานไม่ดีนะครับ
ก็ดูจากระบบทีมแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวนักนะครับ
ไปแข่งรอบคัดเลือก
แม้ว่าจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพนะครับ
ก็มีเกมสุดท้ายที่แพ้เวียดนามถึงสี่ประตูนะครับ
ขณะที่ทีมชาติเวียดนามอยู่ในกลุ่มดีนะครับ
ร่วมกับเกาหลีเหนือจอแดนแล้วก็สหรัฐอาหรับอิมิเลส
สื่อของเขามองว่าโอกาสสูงนะครับ

และด้วยความได้เปรียบจากการเป็นทีมวางในโถที่หนึ่งนะครับ
ทำให้ทีมมีข้อได้เปรียบในการจับสลาก
และทั้งสี่ทีมที่ร่วมสายก็ไม่ใช่งานยากเกินไป
เวียดนามจะเอาชนะได้นะครับ
แต่ไม่ได้ดูไม่รู้ว่าลืมไปดูทีมในสายซีหรือเปล่านะครับ
สาย ซี นี่มีอุซเบกิสถานแชมป์เก่า
อิหร่านเกาหลีใต้รวมทั้งจีนนะครับ
สื่อเขาอวยบอกว่าเข้าถึงรอบแปดทีม
ครับ ดูโปรแกรมของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
วันที่ แปด มกราคมนะครับไทยพบกับบาเลน
วันที่ สิบเอ็ด มกราคมไทยพบกับออสเตรเลีย
วันที่สิบสี่มกราคมไทยพบกับอีลักษณ์นะครับ

จะแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

ทีมชาติเวียดนามอย่างเหงียนทวนแอ่งกองกลางหมายเลขสิบสี่นะครับ
แล้วก็เหงียนวันต่างหมายเลขเก้านะครับ
เคยลงสนามเจอกับทีมชาติไทยมาแล้วนะครับ
คนนี้ครับที่ยิงลูกนี้ไม่เข้านะครับ

สโมสร อาราเบสในศึกลาลิกาสเปนนะครับ
เชิญไปร่วมทดสอบฝีเท้าเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์
โดยคาดว่าจะเริ่มเดินทางไปฝึกซ้อมในช่วงต้นปีหน้านะครับ
นอกจากนี้นะครับมีรายงานว่าเหงียนกวางไห่นะครับ
ตัวเก่งของทีมเนี่ย ก็ได้รับความสนใจจากสโมสรในลาลิกาสเปนด้วยเช่นกันนะครับ
แต่ด้วยเหตุผลบางประการก็คือในเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ตอนนี้เจ็บอยู่นะครับ
แล้วก็เขาเองก็เป็นตัวหลักในชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติเวียดนาม
ชุดล่าตัวโอลิมปิกเกมเนี่ยทำให้ไม่มีชื่อแข้งรายนี้
ในการไปทดสอบฝีเท้านะครับ
ในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายสี่เกมนะครับ

สำหรับเหงียนกวางหายแต่ก็เชื่อว่าน่าจะหายทันนะครับ
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายนะครับ ครับ